ครั้งที่แล้วนะคะก็มาแล้วแล้วก็ทำได้ตัวเงินไปได้ดีดีนะคะได้ไปหกหมื่นเพราะฉะนั้นคุณวิทย์กลับบ้านไปแล้วส่วนที่เหลือด้านล่างที่จะได้ขึ้นมาร้องกับเราเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นขอต้อนรับก่อนขอต้อนรับคุณเบิร์ตคุณก๊อฟคุณเพิ่มพูนแล้วก็คุณแม่ฟ้าสวัสดีค่ะ คุณวิทย์ สวัสดีครับ ทั้งสี่ท่านนี้รอว่าวันไหนจะ

เดิมนะครับเอามือจับไว้ที่หูของตัวเองพอผมให้สัญญาณว่ากดกดโป๊ะขึ้นมาไซเรนดังขึ้นมาทันทีเลยถ้าพร้อมแล้วระวัง ระวัง กดครับ กด ก๊อฟคะพร้อมแล้วขอเชิญหนุ่มนิติศาสตร์มาดเกาหลีคุณก๊อฟขึ้นมา

เราบนเวทีเลยค่ะ มาเชิญครับร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายคณิสรพานุเป็นทูครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับ
คือก๊อฟเรียนอยู่คณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับผม
ก็คือเป็นทนายของศาลนั่นเองครับ ก็อยากจะช่วยเหลือคนที่ถูกจากการเอารัดเอาเปรียบ
จากความไม่รู้ของกฎหมายครับ
ครับผมก็ประมาณสักสี่หมื่นหนึ่งก๊อฟจะเอาไปซื้อโน้ตบุ๊กของก๊อฟ
เพราะว่าตอนนี้ก๊อฟไม่มีโน้ตบุ๊กใช้
โน้ตบุ๊กมันสำคัญกับการเรียนของก๊อฟ
ก็คือเอาไป search หาข้อมูล
เงินอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปซื้อประมวลกฎหมายอาญา
ประมวลกฎหมายแพ่งแล้วก็ประมวลกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ

หรือก๊อฟเนี่ยยืมเพื่อนอ่านบ้างก็มีครับ

ก๊อฟจะคว้าเงินรางวัลไปซื้อโน้ตบุ๊กให้ได้ครับ
นั่นคือเป้าหมายและความตั้งใจของน้องก๊อฟ
ในการที่มาออกรายการร้องได้ให้ล้านของเราวันนี้
จริงๆถ้าถ้าพวกของใช้ส่วนตัวก็จะอยากได้ประมาณนี้ส่วน
ก็คือไม่อยากกวนเงินคุณพ่อคุณแม่

ใช่ครับ หนุ่มนิติศาสตร์เรียนกฎหมายนี่เรียนไม่ไม่หมูนะ

เพราะว่ากฎหมายมันใกล้ตัวกับในชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลย อืม
คือถ้าเรารู้กฎหมายเนี่ยเราก็จะเหมือนกับมีภูมิคุ้มกันในตัวเองระดับหนึ่ง
คือไม่ถูกการเอารัดเอาเปรียบอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่แล้วก็ช่วยสังคมช่วยคนอื่น

อันนี้เป็นงานที่ต้องอาศัยความรับผิดชอบเยอะนะ
เรียนหนักแบบนี้แล้วเอาหัวจิตหัวใจในการรักเพลงลูกทุ่งในการร้องเพลงลูกทุ่งมาจากไหนคะก๊อฟ
ในเมื่อมาแล้วก็คือต้องร้องเพลงลูกทุ่งเก่งพอสมควรนะ

ตั้งแต่ตอนก๊อฟอยู่ในท้องแม่ยังฟังเลยครับ ใช่ เหรอ

ด้วยวันนี้มาด้วยมาด้วยใช่ไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

คุณพ่ออะไรครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ

แล้วคุณแม่ สมพรค่ะ

คน มีลูกสองคนมีน้องก๊อฟกับน้อง

วันนี้น้องก๊อฟตั้งเป้าเอาไว้นะครับ
ว่าขอแค่สี่หมื่นบาท
นี่แค่เพลงที่สี่ก็ได้แล้ว
แต่ถ้าเกิดมันมากไปกว่านั้นจะดีไหม ไปถึงสักหนึ่งล้านเลยดิ หนึ่งล้านนี่นอกจากจะได้โน้ตบุ๊กแล้วก็อาจจะได้ทุนการศึกษาของตัวเอง ดีครับ โอ้ดีครับ

อาจจะเหลือให้น้องสาวด้วย
ตอนนี้ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อน
นั่นก็คือเพลงที่หนึ่งนะครับ

นอกจากจะเลือกใช้ตัวช่วยเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้มาฟังกันก่อนนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาครับ
เป็นการแบบว่าโหมโรงใครที่กำลังซื้อตั๋วซื้อบัตรต้องรีบ ซื้อ เลยนะ โอ้ยขึ้นแล้ว ร้องแล้วร้องแล้วใคร กำลังจอดรถอยู่ก็ต้องรีบเลยมันเป็น intro ที่มีการค่ะต้อง รีบเลยยิ่งใหญ่ อลังการ ใช่ค่ะ ต้องรีบเลย
เวลาให้เข้าไปดู แต่ว่า intro เนี้ยก็ถ้าเทียบกันระหว่างอา intro กับอายุของก๊อฟก็ถือว่าเพลงนี้ก็
แหมไม่รู้จะยากสำหรับเด็กหนุ่มแบบ

แต่เพลงนี้ดังอ้าวเพลงนี้ดัง

รู้จักครับแต่ว่าไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยแต่ว่าเคยฟัง

ก็คือถ้าเกิดไม่มั่นใจตัวช่วยครับจากอี

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้

ดงว่าต้องเคยเห็นคุณก๊อฟร้องเพลงนี้ในบ้าน

ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสำหรับเพลงแรกนี้นะครับ

ไม่ใช้ตัวช่วยสำหรับเพลงที่๑

ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่หนึ่ง
มูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิ พร้อม
เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลง มาครับ

จริง ไม่ปลิ้นปอกหลอกกลิ้ง หญิง คนไหน รักใครรักจริง รักหญิง
คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน
น้องลองแต่งงานดูก็ได้ เพื่อให้หายกังวล
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ใจพี่ใสผ่องแพ้ว เหมือนแก้วปน
มั่นใจ เถิดน้อง ไม่มองมน เมื่อรักคน ปากตาย
คนตายรักจริง ถ้าปลิ้นปอกหลอกกลิ้ง หญิง คนไหน
ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ลงโทษได้ ทันที
เป็นเพลงที่มีลีลาอ้อนออดนะฮะ อ้อนออดจริงๆเหมาะสำหรับ character ของก๊อฟเลยถ้าผ่าน
เพลงนี้ไปได้นะครับก็เท่ากับเป็นการปลด
ล็อกตัวเองก้าวไปสู่เพลงต่อไปอย่างง่ายดายขึ้นมาดูกันเลยครับสำหรับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทก๊อฟร้องได้

ให้ล้าน